กรณีนี้เป็นเด็กป่วยแล้วก็ไปหาหมอที่คลินิก

คือน้องหมูตุ๋นมีอาการท้องเสีย
ทางครอบครัวก็พาไปหาคุณหมอที่คลินิก

สุดท้ายน้องหมูตุ๋นเสียชีวิตนะคะ

คุณหมอที่รักษาน้องหมูตุ๋นที่คลินิกเนี่ย
ออกมาชี้แจงหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็อยากจะให้มาแสดงความรับผิดชอบด้วย
คุณหมอที่คลินิกแห่งนี้ก็บอกว่า
ก็น้องหมูตุ๋นก่อนมาหาคุณหมอที่คลินิกเนี่ย

แล้วก็มีประวัติฉีดยามาก่อน

แต่ยาแก้อาการอาเจียนเนี่ย
ไม่เคยฉีดคุณหมอยอมรับว่าฉีดให้เป็นครั้งแรก ครับ
คุณหมอยืนยันว่ารักษาน้องหมูตุ๋น
ตามมาตรฐานทางการแพทย์แน่นอนยืนยันแบบนี้
แต่คนในพื้นที่ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับน้องหมูตุ๋นนะคะ
บอกว่าลูกดิฉันก็เคยไปหาหมอคนนี้ที่คลินิกแห่งนี้

เป็นไข้ไปหาหมอหมอคนเดียวกันคลินิกเดียวกันเลยนะ

เด็กชายวราวุฒิพลพินิษฐ์อายุสิบเอ็ดเดือนนะคะ
คนโพสต์บอกว่าน้องหมูตุ๋นเป็นหลานชาย
บอกว่าน้องหมูตุ๋นเสียชีวิต
ตอนแรกน้องมีอาการท้องเสีย
หมอที่คลินิกฉีดยาให้สองเข็ม
แต่อาการไม่ดีขึ้นสุดท้ายส่งโรงพยาบาล

และน้องก็เสียชีวิตค่ะ

น้องหมูตุ๋นกินข้าวดื่มนมตามปกตินะคะ

ผู้ปกครองของน้องพาไปหาหมอที่คลินิกสระอี
แล้วหมอก็ฉีดยาแก้ท้องเสียให้น้อง

เป็นยาแก้อาการอาเจียน
กับยาแก้ท้องเสียสองเข็มนะคะ

ตีสองน้องเริ่มมีรอยช้ำ
เป็นจ้ำเป็นจุดขึ้นมาตามตัวค่ะ
ทางผู้ปกครองของน้องก็พาน้อง
ส่งโรงพยาบาลหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
นอนอยู่ที่โรงพยาบาลสองชั่วโมงครึ่ง
น้องหมูตุ๋นอาการสุดลง

ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่น้องก็มีอาการซุดลง
คือซุดตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลน้องหานแล้วอะค่ะ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าช่วงบ่ายสามโมง
หมอที่คลินิกโทรศัพท์มา
บอกว่าเดี๋ยวจะให้น้องฉีดยาอีกรอบนึงนะ

โทรมาตาม โทรมาตามว่ากลับไปฉีดยานะ

หมอบอกว่าน้องหมูตุ๋นติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงค่ะ
ทางครอบครัวก็เลยถามว่าแบบนี้
หมอคนแรกที่รักษาน้องฉีดยาให้น้องที่คลินิก

ก็เลยตั้งคำถามว่ายาสองเข็มคือ

มันรักษาแบบถูกต้องตามหลักการทางการแพทย์หรือเปล่า
ทางครอบครัวของน้องหมูตุ๋นก็ติดใจนะคะ
อยากจะให้คุณหมอที่คลินิกมาชี้แจง
พอมีการโพสต์เรื่องราวนี้ในโลกโซเชียล
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากค่ะ
คืออยากจะให้มีการนำร่างของน้องหมูตุ๋น
ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วก็อยากจะให้ทางคลินิกแรก
หมอคนแรกที่รักษาน้องเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบ
เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปที่บ้านหนองนกทาอำเภอหนองหาน
จังหวัดอุดรธานีเป็นพื้นที่เกิดเหตุค่ะ

ก็ไปคุยกับครอบครัวของน้องหมูตุ๋น
ศพของน้องหมูตุ๋นทางครอบครัวได้ชาปนกิจไปแล้วค่ะ

วันนี้ทางคุณย่าคุณยาย
นำเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของน้องไปไว้ที่วัด
แล้วก็สร้างบ้านใหม่ให้น้องหมูตุ๋นอยู่

ก็คือคุณพ่อสุริยาพลพินิษฐ์

วันนี้เข้าไปรับใบชนสูตรการเสียชีวิตของน้อง
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็นำมายื่นให้ที่ว่าการอำเภอหนองหาน

คุณแม่นวลจันทร์คุณแม่ของน้องหมูตุ๋น
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ

พาน้องไปที่โรงพยาบาลกุมภาวะปี

ก็พาน้องไปรักษาที่คลินิก
หมอจักรีในตัวอำเภอหนองหาน
ฉีดยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อาเจียนให้น้อง
แม่บอกว่าก็สงสัยเหมือนกันนะ
ว่าน้องอายุสิบเอ็ดเดือนเองค่ะ

แต่แม่บอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร

พาน้องกลับบ้านช่วงกลางดึกประมาณเที่ยงคืน
น้องหมูตุ๋นอาการหนักเลยคุณผู้ชม
อาการแบบปากพองอะ
ตามแขนขามีรอยผื่นแดงมีรอยช้ำทั้งตัว
คุณแม่ก็เลยรีบพาน้องไปโรงพยาบาลหนองหาน
แล้วก็ส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องหมูตุ๋นเอาไว้ได้ค่ะ
เขาใช้ยาห้ามอ้วกแล้วก็ยาลดไข้ค่ะ ฉีดคือ

ทีนี้เขาก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาฉีดสองเข็ม
เพราะว่าน้องเพิ่งสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมคะ
ก็ไม่สมควรที่จะฉีดสองเข็มค่ะ
เอกใจค่ะเพราะว่าเข็มหนึ่งฉีดเข้าตูด
เข็มนึงฉีดเข้าตรงเอวค่ะค่ะ

ตอนนั้นน้องเริ่มมีอาการเป็นผื่นแดงขึ้นตามตัวค่ะเป็น
เป็นจุดสีม่วงแล้วก็ปากน้องจะเป็นสีม่วงค่ะ

แต่คุณหมอบอกว่าถ้าน้องถ่ายนี่คือไม่เป็นไรนะ
เพราะมันจะไอไล่ยาออกมานะคะ
คือลูกหลานเราไม่สบายเนี่ย

เพราะก็คิดว่ามีคุณหมออยู่ไงใช่
ทีนี้น้องหมูตุ๋นที่ซุดอยู่ที่บ้านแล้ว
ตอนแรกเนี่ยไปก่อนคือโรงพยาบาลหนองหานก่อน
แล้วก็ถึงไปสุดท้ายที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

คุณแม่บอกว่าตอนที่ไปรับใบการเสียชีวิตของน้องเนี่ยนะ
หมอที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีถามว่า
น้องเสียชีวิตเนี่ยจะเกิดจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดจริงหรือ

มันไม่ใช่ตามที่โรงพยาบาลหนองหานระบุมานะ
ตอนที่ส่งตัวมาระบุมาเนี่ย
มันไม่ใช่ติดเชื้อในกระแสเลือดมา
แต่มันมีลักษณะคล้ายกับเป็นอาการแพ้ยา

ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่โรงพยาบาลหนองหานเขียนใบส่งตัวมาเช่นนั้น

เพราะว่าหมอที่ฉีดยาให้น้องหมูตุ๋นที่อยู่ที่คลินิก
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนองหานด้วย

เสียบสายน้ำเกลือแค่นั้นค่ะ
คือรอหมอใหญ่มาค่ะ ใช่ค่ะให้รอคุณหมอแต่ ให้รอหมอใหญ่อย่างเดียว
น้องตอนนั้นน้องอาการตาค้างค่ะ

เขาก็โทรประสานงานกันกว่าจะส่งน้องไปได้ก็ประมาณตีสี่ค่ะ
เขาเขียนในใบนั้นว่ายังไงบ้าง?
เขารู้กันค่ะเพราะว่าคุณหมอที่นี่เขาก็ทำงานที่โรงพยาบาล
ติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรงค่ะ
แต่ ทีแรกเขาจะให้น้องนอนโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลหนองหานใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เขามาเปลี่ยนว่าจะส่งน้องไปโรงพยาบาลอุดรค่ะ
อืมเรารู้อยู่น้องไม่ได้ติดเชื้อแน่

อาการของน้องเป็นยังไงที่น้องได้เสียชีวิต
คุณหมอที่อุดรบอกว่าถ้าน้องติดเชื้อ

เพราะว่าเป็นจุดสีม่วงเต็มตัวเลยค่ะตอนนั้น

ค่ะ ฉีดแค่ที่ไหนที่ไหนบ้าง

ที่นี่ที่เดียว ที่กุมภาวาปีไม่ได้ ค่ะ ไม่ได้ฉีด
ที่โรงพยาบาลหนองหานก็ไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดค่ะ ยังไงมันก็ต้องแพ้ที่คลินิก
ใช่ค่ะเขาก็คุยค่ะแต่เขาคุยแบบเชิงดูถูกเราค่ะ
ว่าเราจะมาเรียกร้องอะไรกับเขา
ถ้าไม่ตายที่นี่ก็ไม่ต้องมาเรียกร้อง
เขาบอกว่าเขาจะยอมรับถ้าน้องตายที่คลินิกเขา
ก็อันนี้ที่คุณแม่น้องหมูตุ๋นเขาอ้างมานะ
เดี๋ยวคุณหมอจะชี้แจงนะคะ จะเท็จจริงอะไรอย่างไรเนี่ย
ทางโรงพยาบาลหนองหานท่านก็คงจะต้องตรวจสอบดูตรงนี้ด้วยนะ
แต่ว่าตัวของหมอที่เขาอยู่ที่คลินิกเนี่ยเดี๋ยวเขามีคำชี้แจงผ่านเราด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าแม่ของน้องหมูตุ๋นบอกว่า
หลังจากที่ลูกเสียชีวิตแล้วตัวเองกับสามีแล้วก็ครอบครัวเสียใจมาก
ตอนนี้อยากให้หมอที่อยู่ที่คลินิกออกมารับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพราะว่ายืนยันว่าลูกไม่เคยมีอาการไม่เคยมีประวัติการรักษาลักษณะแบบนี้มาก่อน
แล้วก็ฉีดยาที่คลินิกแห่งนี้เพียงแห่งเดียวเท่านั้น
หลังจากเกิดเหตุทางครอบครัวได้ไปคุยกับหมอที่คลินิกแล้ว
แต่หมอกลับพูดจาดูถูกแม่แล้วก็ญาตินะฮะ อืม
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้คุยกับยายแล้วก็ย่าของน้องหมูตุ๋นด้วยนะครับ
หลังจากที่ทั้งสองไปพูดคุยกับหมอที่คลินิกมา
ซึ่งชื่อว่าหมอจักรีนะครับ
โดยคุณยายเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า

บอกว่าตัวคุณหมอเนี่ยพูดจาไม่ค่อยดีนะ
พูดจาไม่ดีมากไม่ดีเป็นอย่างมาก
เพราะตัวเองไปขอความเห็นใจหลังจากหลานเสียชีวิต
แต่หมอกลับบอกว่าจะมาเรียกร้องอะไรอีก

พร้อมกับบอกว่าตัวเองเนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง
ผมไม่พูดไม่คุยอะไรด้วยแล้วนะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าจะให้ช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่เกินพันบาท
อันนี้ทางฝั่งญาติของเด็กเขาอ้างอย่างนี้นะ
โดยบอกว่าเด็กเนี่ยไม่ได้ตายที่คลินิกหมอ

ทำให้ทางฝั่งครอบครัวของน้องหมูตุ๋นเขาบอกว่า
เขาเจ็บปวดมากที่ได้ยินหมอพูดกับตัวเองแบบนี้
ทั้งที่ฝ่ายของเขาเนี่ยเป็นผู้สูญเสีย
แล้วแต่คุณหมอสิซอยบาทหนึ่งสองบาทก็เรื่องของหมอ
ถ้าใส่ไปผมก็ไม่ใส่เกินพัน ปกติ
จะให้ไปช่วยเป็นแสนสองแสนผมไม่ช่วย
เพราะเด็กไม่ได้ตายที่หน้าบ้านผมและตอนผมถอนเข็มฉีดยา
หมอว่าจั่งซี้เลย มันก็เจ็บปวดแล้ว พูดอย่างนี้เลย
เธอหายเธอห้องแล้วแม่ก็ว่า
คุณหมอคุณหมอมีลูกบ่มีหลานบ่ฮักลูกบ่ฮักหลานเจ้าของบ่
รักรักเหมือนกันนั่นแหละแม่
คุณหมอฮักลูกคุณหมอจั่งใดยายก็ฮักลูกยายหลานยายจั่งซั้นล่ะ
อืมแต่ทำไมเขาถึงไม่รับผิดชอบตรงนี้
เขาบอกว่าเด็กเด็กไม่ได้เสียชีวิตที่หน้าบ้านเขาบอก
คันสมมุติว่าตายอยู่หน้าบ้านเขา เขาจั่งสิรับผิดชอบ
คุณหมอถ้าคุณหมอบริสุทธิ์ใจจริง
คือบ่ให้ถ่ายประวัติการรักษาเด็กน้อย
ให้ให้ยายนี่ให้ผู้ลูกหลานส่งไปให้หมออื่นเบิ่งว่ามันสิได้รู้ว่าฉีดยาตัวใด

เราจะได้รู้ไงว่าเออยาอะไร
แล้วถ้าหมอพูดกับทางครอบครัวเขาอย่างนี้จริง
แต่ถ้าพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าคือไม่ดีเลยนะ

เพราะว่าหมอเขาชี้แจงแล้วว่าเขาจะพูดไม่พูดอะไรแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ

เมื่อวานนี้เอาเป็นว่าหมอจักรีหมอที่คลินิกมาหาที่บ้านแล้ว
ทีแรกบอกว่าถ้าจะช่วยก็ไม่เกินพันอะไรเนี่ยนะ
ตกลงเมื่อวานนี้นำเงินมามอบช่วยเหลือให้สองหมื่นบาท
แต่ขอให้จบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวน้องหมูตุ๋นบอกว่าที่ต้องการเนี่ย
ไม่ได้ต้องการเงินต้องการความรับผิดชอบ
จากการกระทำของหมอจักรีในครั้งนี้
เพราะไม่ต้องการให้มีใครต้องมาสูญเสียเหมือนกับตัวเองอีก
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยมาฟังข้อมูลจากทางหมอบ้าง

นักข่าวของเราไปคุยกับนายแพทย์จักรีเกียรติศรีธนากร
ซึ่งเป็นผู้ที่ทำการรักษาน้องหมูตุ๋นที่คลินิกนะคะ

ตอนนั้นน้องหมูตุ๋นไปหาหมอมีอาการอาเจียน
กินยามาจากที่อื่นแล้วแต่ยังไม่หาย
หมอก็เลยตรวจอาการสั่งให้พยาบาลฉีดยาสองเข็ม
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะเป็นชื่อยาเฉพาะของเขา

สาเหตุที่ฉีดให้น้องเพราะน้องเคยมีประวัติฉีดยาฆ่าเชื้อมาก่อนแล้ว
แต่ยอมรับว่ายาแก้อาเจียนฉีดให้เป็นเข็มแรก
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องหมูตุ๋น
หมอจักรีคนนี้บอกว่าหมอตอบไม่ได้ว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไร
แต่หมอจักรียืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ตัวเองรักษาน้องหมูตุ๋นตามหลักการแพทย์ทุกอย่าง
ไม่มีการให้ยาเกินขนาดแน่นอน
คือทางครอบครัวเขาสงสัยไงว่าเกินขนาดหรือเปล่า

หมอก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องหมูตุ๋นที่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ตัวหมอเองกับครอบครัวของหมอก็เสียใจไม่แพ้กับพ่อแม่ของหมูตุ๋นด้วย
ขอโทษที่บางครั้งใช้คำพูดที่ไม่ดี
ทำให้ทางครอบครัวของน้องหมูตุ๋นเสียความรู้สึก
ฟังเสียงหมอจักรีดูค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะ ซึ่งน้องเขาเคยฉีด แต่ตัวที่
ดูเหมือนเด็กอายุน้อยแต่น้ำหนักเขาสิบสามกิโล ครับแล้วประวัติเคยฉีดยา มาก่อนเคยฉีดยาตัวนี้เราประเมินแล้วเด็กไม่มีประวัติแพ้ยา
แล้วร่วมกับคนไข้กินไม่ได้กับอาเจียนกับท้องเสีย
ซึ่งเขาไม่สามารถรับการบริหารยาทางปากได้

เพื่อให้คนไข้หายจากการติดเชื้อและหายจากการอาเจียน
ไม่คาดคิดว่าลูกเขาจะเป็นแบบนี้
เราก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดประเมินภาวะขาดประเมินภาวะทั่วไปดี
กดท้องกดอะไรตอนนั้นเราก็ดีเราก็มารีวิวประวัติดู
เราก็ไม่คาดคิดว่าลูกเขาจะจากไปเร็วนี้
ความคาดหวังของเราคิดว่าเขาต้องหาย
มันเป็นความช็อกตอนนั้นว่าเออทำไมมันเร็วแบบนี้
เชื้อน่าจะรุนแรงคำพูดอาจจะดูไม่อาจจะรุนแรงตามภาษาผม
ว่าเวลาผมพูดผมก็จะพูดให้มันชัดคมชัด

แต่ความรู้สึกคนไข้ที่กำลังโศกเศร้าเนี่ยอาจจะเซนซิทีฟกับคำ
พูดแบบนี้ คือพูดอาจจะบอกว่า ไม่น่าตายนะอะไรแบบนี้ คือคือติดเชื้อรุนแรงเราก็ฉีดยาให้เต็มที่ คล้ายๆพูดแบบนี้ คือเนื่องจากว่า เราก็ช็อกเหมือนกัน

เราช็อกเขาให้อภัยนะผมว่าเขาบอกให้อภัย
เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเห็นยายอะไรพูดว่าให้อภัย

ซึ่งจริงความเป็นแพทย์ก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องพวกนี้
แต่คุณผู้ชมคะมีคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับน้องหมูตุ๋น
ให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเรา
ว่ามีครอบครัวของน้องอัลฟ่าที่เคยไปรักษากับคุณหมอจักรีที่คลินิกนี้แหละ

กับแม่ของน้องอัลฟ่าบอกว่าหกกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
พาน้องอัลฟ่าไปหาหมอที่คลินิกแห่งนี้
คือน้องอัลฟ่าเนี่ยเป็นไข้ตัวร้อน
คุณหมอเจาะเลือดฉีดยาบอกว่าเป็นยาแก้ไข้

หมอฉีดยาแล้วก็น่าจะหายพาน้องกลับบ้านได้
แต่พอพาน้องอัลฟ่ากลับบ้านมาคุณผู้ชม
ดึกน้องมีอาการทุรนทุราย
คุณพ่อบอกว่าเหมือนคนแบบท่าแตก
ทุรนทุรายแบบนั้นเลยแล้วขาลากกับพื้น
เดินไม่ได้เหมือนจะล้มตลอดเวลา
ก็เลยรีบพาน้องอัลฟ่าไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ไปรักษาอยู่ตรงนี้จุดนี้เขาก็เคยไปรักษาบ้านนี้
พอฉีดยาแล้วแล้วกลับมาบ้านประมาณ
พ่อกับแม่ของน้องอัลฟ่าก็เลยบอกว่า
อัลฟ่าต้องอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีสิบห้าวันนะคะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถ

ทุกวันนี้พ่อแม่ของน้องอัลฟ่าบอกว่าเป็นห่วงเรื่องเดียวเลยก็คือ
กลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตก่อนลูกเพราะลูกเป็นแบบนี้

หลังจากนี้ทั้งสองครอบครัวทั้งครอบครัวของน้องอัลฟ่า
ทางครอบครัวของน้องหมูตุ๋นอาจจะมีการคุยกันนะคะ
แล้วก็จะเรียกร้องให้หมอที่คลินิกนี้ออกมารับผิดชอบกับการกระทำ
ถ้ายังเพิกเฉยเดี๋ยวจะคุยกันเพื่อหารือในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะคลินิกเดียวกันคุณหมอคนเดียวกัน

ใช่น้องอัลฟ่าเดินไม่ได้เฉยเลยหลังจากฉีดยา